มาดูอีกเรื่องหนึ่งทางตำรวจของสมุทรปราการ

เพราะว่าต้องร่วมกันสอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชน

ก่อเหตุฟันนักเรียนต่างสถาบันจนเสียชีวิตนะคะ
โดยผู้ต้องหาถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วสองคน
หนึ่งในสองนี้สารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือฟันจริงนะคะ
ซึ่งก็เป็นนักเรียนมสามถูกฟันที่คอทำให้เสียชีวิต
สาเหตุเขาบอกว่าเกิดจากการที่ท้าทายกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยเรื่องบานปลายมาจนถึงขั้นต้องมีคนเสียชีวิต

ทางชุดสืบสวนตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
คุมตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นนักเรียนชายสองคนนะคะ
อายุ สิบเจ็ด ปีทั้งคู่ เรียนอยู่ชั้นม ห้า
ทั้งสองคนร่วมกันก่อเหตุฟันคอนักเรียนชายมสามเสียชีวิต
บริเวณปากซอยหนามแดงบางพลี ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยนำตัวมาสอบปากคำหลังจากที่หนึ่งในสองคนเนี่ย
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ขณะนี้อยู่ระหว่างพักการเรียนไง
พักมาได้ประมาณห้าถึงหกเดือนแล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนลงมือก่อเหตุเอง
มีเพื่อนเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ที่มาร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขนาดถูกพักการเรียนมาก่อนนะแสดงว่าต้องไปก่อเหตุอะไรมาก่อน
ก็แสดงว่าพฤติกรรมก็คงจะต้องมีพฤติกรรมบางอย่างอยู่นะฮะ ส่วน
โดยโรงเรียนสถาบันของผู้ตายเนี่ย
เขาไปใช้สีสเปรยพ่นโลโก้ของโรงเรียน
ตามต่อหม้อทางด่วนนะคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นขับ
ก็จะเห็นไปพ่นโลโก้ไปเป็นอนาเขตนั่นแหละก็ว่าไป
ในพื้นที่ของสถาบันของผู้ก่อเหตุ
ไปพ่นสถาบัน ในพื้นที่ของอีกโรงเรียนนึง
ก็เลยไม่พอใจแหมที่เรามาพ่นโลโก้ของอีกฝ่ายได้ยังไง
กระทั่งวันเกิดเหตุเป็นวันสถาปนาของโรงเรียนของผู้เสียชีวิต
ก็ไปพบกลุ่มของผู้เสียชีวิตจึงเรียกพักพวกในร้านเกมเนี่ย

แล้วก็ใช้มีดนะครับบอกว่าใช้มีดสปาต้า

แล้วก็รีบหลบหนีไปก่อนทิ้งมีดลงไปในลำคลองประหลัดเปลี่ยง
โดยเขาหลบหนีไปบ้านเพื่อนในกรุงเทพและอีกหลายจังหวัดในภาคอีสาน
ส่วนเพื่อนคนที่ขี่จักรยานยนต์ถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มไปแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาร่วมตรวจสอบคดีนี้ที่สถานีตำรวจภูทรบางแก้ว
จากนั้นก็ไปตรวจสอบจุดที่ผู้ต้องหานำมีดไปทิ้งค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

โดยเฉพาะมีดสามุไรยาวเกือบหนึ่งเมตรอะค่ะ
ซึ่งใช้ฟันคอผู้เสียชีวิต

เพื่อเทียบเคียงว่าตรงกับผู้ต้องหาหรือไม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พลตำรวจเอกวิรชัยบอกว่าผู้ต้องหา
ภาพว่าร่วมกับเพื่อนก่อเหตุประมาณ เจ็ดถึงแปด คน คดีนี้เนี่ยต้องแยกเป็นสองคดีนะคะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และคดีพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งคดีแรกจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วสองคน ส่วนอีกคดีเนี่ยมีนักเรียนถูกฟันจนบาดเจ็บไปสามคน เบื้องต้นตำ ครับ
วจทราบตัวผู้ร่วมก่อเหตุแล้วทั้ง หก คนเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับต่อไปนะคะ ก็ถ้าผู้ก่อเหตุ เอ่อเข้ามามอบตัวก็ น่าจะดีกว่า อืม ครับ
น้องเยาวชนนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีสตินะครับ
ก่อเหตุขึ้นมาบางทีหมดอนาคตเลยก็มี